น้องแนทเราไม่ พูดถึงไม่ได้เพราะว่าเธอทำหน้าที่ได้ดีมาก ค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องจริงนะคะ เมื่อสักครู่นี้เช็คก่อนแชร์แล้วมั่ว
แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะคะคุณยายของน้องแน็ตนะคะ
บอกแล้วว่าคุณพ่อที่มาออกรายการเมื่อวานนี้เนี่ย
เจ๊แมวอาหารตามสั่งที่สิงห์บุรีหนุ่มใหญ่วัย สี่สิบสอง ปี
เป็นพ่อแท้ๆของน้องแนทแม้ว่าจะจำหน้าไม่ค่อยได้ก็ตามแล้วก็
พ่อนุ พ่อนุนะคะอนุญาตด้วยว่าถ้าน้องแนทอยากจะกลับไปเจอก็สามารถกลับไปเจอหน้าคุณ
และไม่มีผลประโยชน์ใดนะคุณพ่อไม่ได้ต้องการเรียกร้องอะไรนะ
ล่าสุดนี่คุณยายออกมายืนยันแล้ว ว่าเรื่องที่ไทยรัฐไปนำเสนอเนี่ยนะฮะคุณยาย confirm ฮะ ใช่
ใช่ค่ะ นางศรีหลั่นกาวิเศษนะคะ วัย หกสิบหก ปี
ซึ่งได้รับรางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์นี้ด้วยนะคะ
ได้กล่าวถึงกรณีนายอนุชาผาสุกอายุ สี่สิบสอง ปีทำงานอยู่ที่ร้านเจ๊แมวอาหารตามสั่งที่จังหวัดสิงห์บุรี
บอกว่าได้รับทราบและเห็นข่าวแล้ว ซึ่งคุณยาย confirm ว่านายอนุชาเนี่ยเป็นพ่อของน้องจริงๆ
แต่ว่าไม่ได้เลี้ยงดูตั้งแต่เลิกกับคุณแม่ของน้องแน็ตมาเนี่ยก็ไม่ได้เดินทางมาหา
ยายเองก็ยังจำหน้าไม่ค่อยได้ ลูกก็จำไม่ได้ แต่เขาออกมาอวยพรคุณยายก็บอกว่าก็ยินดี โอ้
นี่ส่วนตัวน้องแนทก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับถ้าวันหนึ่งน้องอยากไปหาพ่อที่สิงห์บุรี
ยายไม่ห้าม เพราะว่าเขาเป็นพ่อลูกกัน สายใยของสายโลหิตนี่ยังไงก็ตัดไม่ขาด
ยายเนี่ยเห็นพ่อเขาตั้งแต่สมัยยังหนุ่มๆ มันนานมากแล้วนะ น้องนิก็คือพี่สาวกับน้องแนทเองก็ยังจำไม่ได้ค่ะ อืม
แต่ เขารู้สึกดีที่ออกมาอวยพร แล้วก็ยังขอบคุณพ่อด้วยนะครับที่ปรากฏตัวในครั้งนี้ครับ ค่ะ
ใช่ส่วนใครที่รอต้อนรับสาวงามความภาคภูมิใจของประเทศไทยคนนี้นะคะ
น้องแนทจะเดินทางกลับประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ
ส่วนช่วงปีใหม่คุณยายบอกว่าถ้ามีงานเยอะเนี่ยอาจจะไม่ได้เดินทางกลับบ้านที่จังหวัดลำปาง
ปกติแล้วช่วงปีใหม่แบบนี้นะคะ น้องแนทก็จะไปทำบุญสวดมนต์ข้ามคืนที่วัดใกล้ๆบ้าน
แล้วก็จะซื้อพวงมาลัยไปกราบอาจารย์ที่โรงเรียนเก่า จากนั้นก็จะทำอาหารรับประทานกันในครอบครัวอย่างเรียบง่าย
แต่ว่าปีนี้ก็โอ้โหน่าจะมีคนรอจ่อไมค์สัมภาษณ์เยอะแหละแล้วคงได้ออกงานอีกเยอะเลยแน่นอน
น้องแนทนี่ทำ สร้างชื่อเสียงมากโดยเฉพาะเรื่อง ชุดประจำชาติคือเธอ present ดี เธอไม่ได้เป็นคนออกแบบเอง แต่เธอร่วมงานกับดีไซเนอร์ สวย ใช่ ค่ะ
แล้วก็ present ให้ทั้งโลกเนี่ยนะครับเห็นความงามของตุ๊กตุ๊กเมืองไทย
เธอสวยจริง ๆ นะ สวยทั้งแบบข้างในการ present หุ่นเหินเป๊ะมากเสียดายจริง มี